โอเคเอาละค่ะยังอยู่ที่เรื่องของงู
แต่ทีนี้เป็นลูกงูเห่าตัวเล็กนะคะ
เลื้อยไปที่จังหวัดฉะเชิงเซาเหมือนเดิมค่ะ
เลื้อยเข้ากลุ่มวัยรุ่นที่กำลังนั่งจับกลุ่มคุยกันอยู่
วงแตก วงแตกสิคะแต่ว่าก็ยังมีสตินะคะ
เอาฝาชีไปครอบลูกงูไว้แล้วก็เรียกกู้ภัยมาช่วยค่ะ ครับ
ตอนแรกผมนั่งอยู่ตรงนี้แล้วผมผมหันไปทางขวา
พอดีเห็นเห็นตัวมันพอดีผมเลยวิ่งวิ่งเข้ามาหาพี่เขา
แล้วฝาชีมาได้ไง เหรอ ให้พี่ออฟเอามาให้

อุปกรณ์จับงูเหรอ ไม่รู้ว่าอะไรได้ครอบไปก่อน
คุณพานุชาทองนุ่มอายุ สิบเก้า ปี เป็นชาวบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าระหว่างที่นั่งคุยกับเพื่อนอยู่ที่โต๊ะนี่แหละ
เห็นลูกงูเห่าเลื้อยเข้าหา
ด้วยความกลัวก็เลยคว้าฝาชีสีเขียวอันนี้แหละค่ะ
ไปครอบไว้ก่อนที่จะแจ้งกู้ภัยมาช่วยนะคะ
โอเคโอเค ถอยนะ ซึ่งทีม กู้ภัยฉะเชิงเทราก็นำอุปกรณ์ไปจับงูตัวดังกล่าว
โดยมีกลุ่มวัยรุ่นที่เจองูตัวนี้ยืนให้กำลังใจ

ขนาดตัวเล็กนะยังดุขนาดนี้นะ
แต่มีพิษเหมือนกันนะคะตัวเล็กตัวใหญ่นะคะงูเห่า อยู่ไหนอะมันอยู่ไหน
ไปฟังเสียงบรรยากาศการช่วงการจับงูกันหน่อย

แต่กู้ภัยที่ไปช่วยเป็นกู้ภัยมือใหม่
ก็เลยทำให้ต้องใช้ความพยายามในการจับอยู่นานเหมือนกันเหมือนกันนะคะ
กว่าจะจับเจ้างูเล็กตัวนี้ได้
แล้วก็นำใส่ถุงเพื่อที่จะไปปล่อยคืนสู่ ธรรมชาติ ต่อไปค่ะอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอยู่ไหมอะตกเลยนะ
แม้ว่าจะเล็กก็มีพิษสงเหมือนกันนะดุเหมือนกันนะคะเจ้างูเห่าตัวนี้
ว่าด้วยเรื่องของงูกันมาทั้งเบรกแล้วหลายคนกลัวงูอาจจะอื้อนะฮะ